คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เรื่องหนึ่งกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยขับรถไปเที่ยวกับเพื่อน
แล้วก็ปรากฏว่าไปเจอรถปาเจโร่คันหนึ่งนะคะ

แล้วก็ยกรังอะไรไม่รู้ค่ะมาทิ้งไว้ในป่า

ด้วยความสงสัยเธอก็เลยเข้าไปดูว่ามันคือรังอะไร

ภาพที่เปิดออกมาดูเป็นอะไรคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลย เดี๋ยว โอ้ เยอะมาก เลยอะ มีคนเขาจะเอา ให้พี่เขา ประกาศ หาหรือยังประกาศหาแล้วใช่ไหมเนี่ยค่ะ กระต่ายทั้งนั้นเลยนับรวมๆแล้วเนี่ยนะสามสิบกว่าตัวค่ะถูกซุกอยู่

ว่าอย่าจับกระต่ายที่หูแบบนี้นะคะมันเจ็บมาก
ที่หูของกระต่ายมีเส้นประสาทเยอะมาก
การจับวิธีแบบนี้คือวิธีที่ผิดเป็นความเชื่อที่ผิด
อย่าจับเขาแบบนั้นให้อุ้มมาทั้งตัวนะคะ
เล่าต่อก่อนคือมีคนมาเจอเนี่ยนะคะ
มันประมาณสักสามสิบกว่าตัวถูกยัดอยู่ในรังกระดาษ
หลายรังแบบนี้ตายไปสามตัวแล้วด้วย
ซึ่งคนที่ไปเจอคือนางสาววชิรปรานีวิสาทพงศ

ขับรถเก่งไปเที่ยวกับเพื่อนที่แหลมสนอ่อนในจังหวัดสงขลา
มีผู้ชายสองคนและผู้หญิงหนึ่งคนลงจากรถ

เอามาโยนทิ้งในป่าอย่างรวดเร็วแล้วขับรถออกไปเลย
สงสัยไงก็เลยเดินไปดูเปิดกล่องมาเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้โหกระต่ายเพียบเลยเนี่ย

หมายถึงว่ามันไม่ได้โดนทิ้งด้วยความที่มันน่าเกลียดสกปรกเป็นโรคอะไร
มันดูแบบสมบูรณ์น่ารักเนี่ยขาวสะอาดสะ
คือไม่รู้ว่าเขาเปิดร้านเปิดฟาร์มแล้วจำนวนมันเยอะแล้วปิดหรืออะไรหรือเ

แต่พอเธอเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะ
รีบโทรศัพท์ไปหาพี่สาวบอกให้มาช่วยกันหน่อย
พี่สาวก็นำโทรศัพท์ออกมาไลฟ์ขณะเข้าไปช่วย
แล้วก็มีทีมอาสากู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านออกมาช่วยกันจับค่ะ

คนติดต่อมาขอรับกระต่ายไปช่วยเลี้ยง
เกลี้ยงแล้วทุกตัวมีบ้านหมดแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นโชคดีของพวกมันมากเพราะว่ามันก็เป็นสัตว์ที่น่าเอ็นดูน่ารักอะเนาะ

ทีนี้ ไอ้การกระทำแบบนี้ไอ้คนที่เอามาทิ้งเนี่ยนะคะ
ผิดกฎหมายนะคุณปล่อยสัตว์ละทิ้ง
ถือว่ามีความผิดพรบธารุณกรรมสัตว
โทษปรับสูงสุด สี่หมื่น บาทโอ้โห
แต่ก็น่าสงสัยว่าทำไมเขาถึงมีกระต่ายในครอบครองเยอะขนาดนั้นเนอะ

รักกระต่ายแล้วก็เลี้ยงกระต่ายอยู่ก็เลยแบบว่า สะเทือนใจ
คือพอไปศึกษามาเมื่อก่อนเราก็เข้าใจแบบนั้น

จริงไม่ได้เลยเพราะว่าเส้นประสาทเกือบทั้งหมดอยู่ที่หูของมัน

การที่คุณจับหูมันแบบนั้นเนี่ยคือมันจะทำให้มันเจ็บมาก

เพราะมันกลัวว่ามันจะเจ็บกว่านี้มันถึงได้ไม่ดิ้นกระต่ายเป็นสัตว์อดทน
ต้องอุ้มต้องอุ้มคือช้อนช้อนเหมือนอุ้มหมาค่ะ
คือช้อนข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็จับขาหลังมาให้ดีเพราะมันจะดีด

เขาให้ขยำหนังคอข้างหลังขึ้นมาด้วย
แต่ทางที่ดีทั้งหมดทั้งควร อุ้มเท่านั้น อุ้มดีกว่า
เอาล่ะถ้าคิดจะเลี้ยงต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านนะ
ไม่ใช่เออไปทำมันกลายเป็นทารุณกรรมสัตว